ขอต้อนรับสู่ควิซโชว์ที่มีแต่ความฮาและเงินแสนจะได้มาจากคำถามของคนไทยทั้งประเทศ
แหมบางทีก็งงเอ๊ะมันเป็นการประกวดรายการเต้น

แต่แน่นอนนะฮะผู้เข้าแข่งขันของเราพร้อมแล้ว

ผู้ช่วยของเราก็เต้นเก่งไม่แพ้กันนะครับ
พี่ป๋องน้องเชอรี่และน้องนิกกี้
สวัสดีครับ ครับ อ้าว นี่

ไปพบกับน้องรักน้องบีและน้องนัทครับ

สวยหล่อไหมล่ะแต่ละคน

เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่ามา ค่ะ

น้องบีตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่หรือทำงานแล้ว
เนาะ อะมาดูซิว่าการตอบคำถามของน้องจะเป็นยังไง
นะฮะ วงล้อมาเลยครับผม
น้องบีนะครับพร้อมแล้วหมุนเลยขอให้ได้ง่ายๆได้ไหมอะ โอ้โห นี่นี่ อยู่ที่เราเลือกเลยน้องบีเลือก
ดีนะคำถามนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนเลือกนะครับเลือกเองแล้วก็เลือกตอบเองด้วย

งั้นเอาคุณไก่ดีกว่าค่ะ
ดูสิว่าหล่อขนาดนี้เขาจะเป็นใคร

สวัสดีค่ะ ชื่อไกค่ะ อายุ สิบเก้า ปี เรียนอยู่ปี
คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
พี่ไก่บอกเลยว่า มันแมนนะเออ

น้องบีมีอยู่สิบเหรียญสิบคะแนนลงกี่เหรียญดีครับค่ะ

เหรียญไปฟังซิว่าเขาจะถามว่าอย่างไร

คำถามของไกด์นะคะ ง่ายค่ะ
คำถามคืออายุเท่าไหร่ถึงบรรลุนิติภาวะคะ

คุกเฉียดตารางบ่อยมากเลยอะ ตอบได้นะ

ผมเอียงไปที่ข้อสองกับข้อสาม

อ่าสิบแปดกับยี่สิบ มันก้ำกึ่งอยู่ ใช่
แต่ว่าจะเป็น สิบแปด หรือ ยี่สิบ ดี สิบเจ็ด นี่น้อยไปเลยพี่ป๋อง
เจ็ดคิดว่าน้อยไปนะ น้อยไปยี่สิบห้า

บุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้ว
จะต้องมีอายุ สิบแปด ปีหรือไม่

คำตอบคือ ยี่สิบ ปีค่ะ

ใครอายุเกินยี่สิบปีแล้วอยากแต่งงาน

ตอบไอ้นี่มากลับเลยกลับไปเลย ไปไหน เลี้ยวเลี้ยวนู่น

หมู่บ้านฮะ โอ้นึกว่าของจริงนี่มันของปลอมนี่

เลขสิบแปดเลขสิบแปด เออนะ นี่เกินสิบแปดแล้วก็ตอบไม่ได้แล้ว
อะไม่เป็นไรข้อแรกถือว่า เป็นการวอร์มก่อน นะบี นะ โอเคค่ะ ใช่ใช่ แล้ว
มาที่น้องรักบ้างนะน้องรักทำงานเกี่ยวอะไรน้องรัก

เอาล่ะดูสิว่าคำถามเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเราก็เยอะนะ

พร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับ

มาดูรายนามดังต่อไปนี้นะครับ มีโอ้โห
ตายแล้ว รุ่นใหญ่หมดเลยนะฮะไม่ว่า จะเป็นพี่ยุทธนะฮะรุ่นใหญ่หมด
คุณเบนซ์นะครับพี่เตียงอ่าแล้วก็คุณนกใครดีครับ

คุณนกครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนกครับผมเป็นคนชอบความเร็วชอบเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์

กี้มาช่วยหน่อยเร็วมา

ก็พูดถึงความเร็วไม่รู้จะถามเกี่ยวกับอะไรนะฮะน้องรักจะลงกี่เหรียญดี

ถ้าทางจะรีบกลับบ้าน สามสาม
เหรียญนะฮะคำถามจะเกี่ยวกับอะไรฟังครับ
ที่ผลิตรถ Lamborghini เคยผลิตอะไรมาก่อน

ไม่แต่ว่า Lamborghini เนี่ยเป็นรถของประเทศอิตาลีครับ
อ่าอันไหนที่คิดว่าไม่น่าจะใช่ค่อยๆตัดออกก่อนก็ได้นะครับ

หม้อต้มสปาเกตตี้นะ อ่าตัดออกไปก่อนนะ อืม

ปาเกตตี้อาจจะไม่ใช่รถแทรกเตอร์

ก็ไม่แน่เพราะว่ามันเป็นแบบ เครื่องยนต์เหมือนกัน เครื่องยนต์อ่า
เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าผมว่าสมัยก่อนยังไม่น่าใช่
ยังไม่มีนะเครื่องยังไม่มาตัดไหม

ตัดตัดตัด ตัดค่ะ ตัดนะตัดนะ จากเย็บผ้า จังหวัด

เอายังไงดีตอนนี้แปลว่าอยู่ระหว่างจักรเย็บผ้ากับรถแทรกเตอร์นะ

ทำเป็นดึงเวลาอยากอยู่ใกล้น้อง
ตอบสปาเกตตี้น่ะหม้อต้มน่ะ จบ เอาละ

ถ้าข้อนี้ตอบถูกได้สามคะแนนนะครับ
ใช่หรือไม่เฉลยครับ
ครับอยู่นี่
คือไม่รู้จะช่วยน้องยังไงละเชิญเชิญเชิญกลับที่ให้หมดเลยครับ
โอ้โห อะรับ
ไปแล้วสามเหลี่ยม
มาข้ามมาที่หนึ่งหนุ่มเดียวของเราบ้างนะครับน้องนัทนะครับสวัสดีครับน้องนัท

พร้อมแล้วนะครับวงล้อมาเลยครับ

มาแล้วหมุนเลย

เลือก ตั๊กนะ นี่เลือกแล้วเหรอนี่เลือกแล้วเหรอวิเคราะห์เอางี้ คำถาม วัยรุ่นค่ะสน เลือกแล้วสิ
เลือกแล้วสิ ใช่ ดูวัยรุ่นแนวเดียวกัน น่าจะมีคำถามที่แบบ วัยรุ่นเป็นรุ่นหน่อย เลือกตั๊กนะดู วัยรุ่นแนว เดียวกันนะ โอเคได้เลย ไม่ยากวัยเดียว

ไปช่วยน้องหน่อยเร็วมา โอ้แม่เดิน เดินอ้อมหลังก็ได้ เดินเดินปาดหน้า ปาดหน้าลุงเขา
เดี๋ยวลุงเขาก็ฮึบฮุบเหยื่อ

นะ เหมาะไหมเหมาะไหม เขิน

เท่าไหร่ดี ลุยเลย สามไปเลยค่ะ

หนึ่งตุลาคมคืออะไร พี่ว่าเดาอย่างเดียวแล้ว พี่ป๋องข้อที่ตอบอะไร เดาอย่างเดียวแหละ จะไม่รู้ถ้ารู้ก็จะบอกแล้วเนี่ยไม่รู้จริง ๆนิกกี้ ขยิบตานิกกี้ขยิบตาก่อน อ๋อ ผมยังไม่รู้เลยนะ
Choice คืออะไร เอาสไตล์เชอรี่เลยเรียก
ต้องเขาหาเราเลยเรามั่นใจตอบแบบของเรา

บุษราคำ

เขาเลือกขนาดนี้แล้วก็ต้องตามเขาละฮะ อ่า

ขอยืนยันคำตอบครับนัทครับ คำตอบก็คือข้อสองครับ
โกเมนครับผม โกเมนครับ ขอเชิญเรียกกล้องครับ ซูมเข้ามาเลยค่ะ ข้อนี้ตอบโกเมนค่ะ ครับผมและคำตอบคืออะไรตอบถูก

ลาคมคือ โอปอค่ะ ขอตัดขอตัดโอปอออกไปเลยค่ะ ขอตัด โอปอออกไปเลยค่ะ แล้ว ยังไง มาเลยค่ะตัดโอปอเลยค่ะ ตัดก่อนตลอด ตัดก่อนตลอดเลย คือมาคำว่าชนะค่ะ เออก็เราไม่รู้ไง ไม่เป็นไรเราคนนี้เรา
รู้แล้วเนาะข้อนี้เนาะครับผม อะขอบคุณเชอรี่ด้วย รู้ป่ะ

ไปก่อนเลยสามคะแนนนะครับกลับมาที่ บี ครับวงล้อมหาชนมาครับพร้อมแล้วหมุนเลย
มีนะฮะคุณก้องนะฮะคุณดิเรกนะครับคุณบลูแล้วก็น้องออน

น่าจะแบบ ใจอยากได้ออนอะ

อ่าโอเคคุณออนค่ะ

น้องออนจ๋าแนะนำตัวหน่อย
มาแล้ว
สดีค่ะ ชื่อออนนะคะ ออนเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งนะคะที่ออนดูตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
ร้องเพลงว่าอรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน
ค่ะ และการ์ตูนที่ออนชอบนะคะก็คือเรื่องเจ้าขุนท

ใครดีเอาพี่เชอรี่พี่ปองหรือว่าพี่นิกกี้
อ่าเอาพี่นิกกี้ค่ะ

มา มาเลยนะฮะตอนนี้เหลือเจ็ดเหรียญอยู่

อ่า อ่าสามก็ได้
เลยลุยเลยนะฮะ

ตัวการ์ตูนในเรื่องเจ้าขุนทองที่มีชื่อว่า
ขอนลอยเป็นสัตว์ชนิดใดคะ
ข้อเนี้ย บอกตรงเลยอะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ยง่ายมาก เออ โอเค เออน้อง
ไม่เลือกพี่อะไม่เลือกพี่อะพวกเนี่ย
เจ้าขุนทองเลยครับมันเป็นหมาตัวหนึ่งครับ กินเหม็นๆครับ กิน อ่ากินเหม็นๆด้วย
เป็นหมาเน่าเหรอครับ ไม่ใช่ล้อเล่น ไม่ใช่จระเข้ จระเข้จระเข้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจระเข้ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมั่วตลอดเลย เออเป็นจระเข้ อ่าฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาด นี้ อ่าเชื่อก็ได้ จระเข้ค่ะโอเคตอบข้อสามค่ะ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช่ไหม ใช่ไหม จระเข้จระเข้ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกกล้องไหมเรียกกล้องเข้ามาไหมเรียกกล้องไหม กล้องไหม เรียกกล้อง กล้องเข้ามา

เนี่ย ไม่ฉลาดเลยเนี่ย โอเค

ค่ะ เอามา มา มามามาแผ่นป้าย มอบสิมอบ นั่นนั่นพี่ป๋องพี่ป๋อง
โดนเชอรี่ถีบออกมาเลย อ๋อ ไม่ต้อง แม่ ไม่ ต้องเลยไม่น้องเขาหลุด ไป น้องเขาหลุด หน้าตากัน นี้ กันดา
คอยห้ามตลอดเลยเนี่ย อ่าอ่า
ระหว่างนี้นะครับไปประกาศเกียรติคุณก่อนนะครับ
เรียบร้อยสวยงามเก่งมากเลยนะครับมาที่น้องรักนะฮะ
คะแนนเขาตามเรามาแล้วนะอันนี้เราต้องถีบตัวเอง
ต้องหนีต้องทำให้ได้อีกหนึ่งครั้ง นะครับ โอเคค่ะ
วงล้อมหาชนของรักมาครับ พร้อมแล้วหมุนเล
มีนะฮะพี่ใหญ่นะครับน้องออมนะฮะ
คุณมิ้นนะครับแล้วก็คุณอ๊อฟ
มินก็ได้ค่ะ น้องมิ้นแนะนำตัวหน่อยครับ

ชอบดูละครจากจักรวงศ์ค่ะ ครั้งนี้เราก็มี จากจากวงวงจากวง
นี่ไงพี่ป๋องก็เหมือนม้านิลมังกรนะ

พี่เชอรี่ละกันค่ะ มา ขอให้โดนขอเช็คหน้า เดี๋ยวสอง เนี่ย พี่เกียรติเหรอผม
เหยียบ ไม่ค่อยอยากยืนใกล้เลยอะ ทำไมผู้เข้าแข่งขันที่สมัครสมัคร มาทำไมอะ

ไม่ใช่ซูมนะ ซูมนาง
ส่งหน้าน้องนะ เอออะลง

แก้วหน้าม้าค่ะ คำถามค่ะ
พระปิ่นทองที่เป็นพระเอกเรื่องเนี้ย
เขามาเจอกับแก้วหน้าม้า เพราะว่าตามหาของสิ่งใด
อะไร วะไม่รู้แล้วเนี่ย ขอบอกก่อนดูช้อยเลย

พระปิ่นทองมาตามหาว่าวค่ะ
เจนนี่ด้วยนี่

อันนี้เป็นแก้วหน้าม้าเวอร์ชั่นสวยแล้วนะคะ

หลังจากต้องเดินก้มหน้าก้มตากลับที่
ค่อยเชิดหน้าชูตากลับหน่อย
ตอนนี้หกเหรียญแล้วนะครับ
เอาละสวยงามมากมาที่นัดกันต่อนะฮะ

รอบที่สองมาครับวงล้อมหาชนของนัทครับ

คำถามมาจากคุณนัท
คุณแปลนคุณวิมคุณจ๋า

แปรน แปลนดีกว่าครับ แปลนเหรอชอบแปลน

สวัสดีค่ะแบนค่ะชอบดูละครแล้วก็อ่านนิยายค่ะ โอ้ โห ไป เลย ไป เลย พี่ป๋องไปเลยพี่ป๋อง ไป เลยเดี๋ยวที่เดียวกันปะเนี่ยที่เดียวกันแต่คน ชื่อมิ้นปะเนี่ยสงสัยอยู่นั่งตรงข้าม
นั่งตรงข้ามกัน นิยายด้วย

พี่ป๋องเปล่า พี่ป๋องนี่

อ่านนิยายที่ไหนเลยบ้า โอ๊ย นิยายและละคร

พี่นิกกี้มาช่วยน้องหน่อยมา
เขาเก่งเขาเก่ง

ลงแล้วนะครับสามเหรียญนะครับ
ไปฟังคำถามนี้ว่าจะเกี่ยวกับนิยายหรือละครครับ